ทีนี้ไปอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องหลอนเลยทีเดียว
ช่างเททองหล่อเจ้าแม่กวนอิมค่ะ
ปกติเขามาทำงานเนี่ยเขาก็จะกางเต็นท์นอนที่หน้าเมนเผาศพเนี่ยเป็นประจำอยู่แล้ว

แต่พอมาทำงานที่นี่
เขาบอกว่าเขาเจอสัมภเวษีมาเข้าฝัน
ขอส่วนบุญค่ะ
นะอันนี้เขาบอกเป็นเรื่องราวที่ดูเหมือนจะลี้ลับมาก
เกิดขึ้นที่วัดบึงบาอำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานี
พระครูสุจิตรัตนากรเจ้าอาวาสวัดบึงบาประภาสวัสดิ์คลองสิบ
ต้องมาทำพิธีจุดทูบ
ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางเพื่อขอให้งานเททองหล่อเจ้าแม่กวนอิมเนี่ย

หลังจากที่ช่างเททองหล่อเจ้าแม่กวนอิม
เจอกับสัมภเวษีมาเข้าฝันมาขอส่วนบุญ
เขาบอกว่าเขาเกือบไหลตายกลางวัดแล้วนะ
เป็นช่างหล่อเจ้าแม่กวนอิ่ม
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันที่สิบสี่ที่ผ่านมา
ตัวเขาเนี่ยกับเพื่อนมาวางบล็อกเพื่อเตรียมหล่อเจ้าแม่กวนอิ่ม
ซึ่งจะมีพิธีก็คือในวันอาทิตย์นี้ สิบเก้า มีนาคม
พอคนย้ายข้าวของมาเสร็จตอนเย็นก็กางเต็นท์นอนกันที่ลานวัดหน้าเมน
ตรงจุดทำพิธีนี่แหละปกติก็นอนกันแบบนี้
แต่ปรากฏว่าตอนดึก ฝัน
ฝันเห็นคนใส่ชุดดำและชุดขาวจำนวนเยอะมาก
ยืนเรียกตัวเองอยู่ในบริเวณสถานที่ประกอบพิธีเนี่ย
แล้วตัวพี่เขาเนี่ยรู้สึกเหมือนว่าตัวเองเนี่ยโดนผีอำ
พูดไม่ออกพูดไม่ได้ขยับตัวก็ไม่ได้
จนเพื่อนมาเขย่าถึงได้รู้สึกตัวแล้วตื่นขึ้นมา
เขาก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นสัมภเวสีเนี่ยมาขอส่วนบุญค่ะ นั่นไง

ฝันใช่ไหมเหมือนกันเลยใช่ไหม คน ฝัน

ที่อยู่บริเวณนี้ใช่ไหม ใช่
เขาขยับไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แล้ว
คณะกรรมการวัดเนี่ยให้ข้อมูลบอกว่าสถานที่จัดพิธีเททองหล่อเจ้าแม่กวนอิมนั้น
เดิมทีเป็นเมนเผาศพ

นี่ไงซึ่งเพิ่งจะทำการย้ายเมนไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้

ยังย้ายไม่แล้วเสร็จเลย
ซึ่งสถานที่ตรงนี้มีการเผาศพไปแล้วเป็นจำนวน

ว่าน่าจะมีเป็นพันเป็นหมื่นได้มั้ง
เป็นที่ที่เขาย้ายจากเมนเก่า
ย้ายออกไปเพื่อทำพิธีเททองหล่อเจ้าแม่กวนอิม
เขาบอกบางครั้งชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาช่วงกลางคืนเนี่ย
จะเจอเหตุการณ์แปลกเหตุการณ์ประหลาดก็มี
เขาก็เลยเชื่อว่านี่น่าจะเป็นวิญญาณสัมภเวษี

ดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เออก็ดีทำบุญน่าจะได้สบายใจ